พาคุณผู้ชมกลับไปที่เรื่องของเกี่ยวเนื่องจากการเมือง
หลังจากที่มีการชุมนุมของคณะราษฎรเมื่อวานนี้
และเกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่จนมีผู้บาดเจ็บ
หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะในโลกออนไลน์นะคะ
และมีหนึ่งคนเลยที่เขาอยากฟังความคิดเห็นมาก
นายกรัฐมนตรีซึ่งท่านเองก็ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็น
เรื่องนี้ออกมาแต่อย่างใด
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีวันนี้เองก็ยังคงทำงานอยู่
เป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบคโดยก่อนการประชุมนายกค่ะ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลยนะคะ
สีหน้าเนี่ยเรียบเฉยซึ่งยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเลย
กับเหตุการณ์สลายการชุมนุมและเหตุปะทะ
ระหว่างสองกลุ่มที่หน้าอาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้
ก็รีบเดินขึ้นห้องประชุมทันทีนะฮะ